นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

หลังจากนั้นใช้ปืนของคุณพ่อที่ซ่อนไว้ในตู้เนี่ย

ครอบครัวคาดว่าอาจจะเกิดจากความเครียดนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วคณะเรียนสี่ปีนะคะ

แต่ว่านะคะเขาเรียนไปหกปีแล้ว

หลังจากที่สนบึงกลุ่มรับแจ้งเหตุ
ยิงตัวตายภายในบ้านพักถนนเสรีไทยสี่สิบเอ็ดนะคะ

ไปพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ

พบศพนายทศพรณนครหรือว่าโอ๊ตนะคะ
เป็นนิสิตสาขาวิศวกรรมเกษตร

สภาพศพศีรษะนอนหนุนหมอนนอนหงายเสียชีวิต
อยู่หน้าชั้นวางโทรทัศน์สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทานะคะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสาม
ขมับด้านขวาทะลุด้านซ้าย
อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่ผู้ตายใจก่อเหตุเนี่ย
ตกอยู่ใกล้มือด้านขวาในสภาพ
เหลือกระสุนในลูกโม่อีกห้านัด
และก็ปลอกกระสุนที่ยิงไปแล้วหนึ่งนัด
ร้อยตำรวจโทยศธวัฒน์น้อยประสานรองสารวัตรสอบสวนสนบึงกลุ่มกล่าวว่า
ก่อนเกิดเหตุภายในบ้านดังกล่าวมีผู้อาศัยอยู่สามคน
คือพ่อผู้ตายซึ่งมีอาชีพเป็นผู้รับเหมา
แม่ผู้ตายและตัวนายของนายและตัวของนายทศพรเอง
ปกติแล้วนายทศพรไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เป็นประจำนะคะ
เพราะว่าอยู่ที่หอพักใกล้มหาวิทยาลัย
เวลาว่างจะกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่เป็นครั้งคราวค่ะ
วันเกิดเหตุขณะที่พ่อกับแม่ของนายทศพร

ได้ยินเสียงคล้ายอาวุธปืนดังขึ้นจากห้องลูกชาย

พบว่าลูกชายแอบเอาอาวุธปืนของพ่อ
ซึ่งเก็บอยู่ในตู้เสื้อผ้ามายิงตัวเองจนเสียชีวิต

ผู้ตายเกิดความเครียดเรื่องการเรียน
เพราะปกติคณะนี้เรียนสี่ปีจบ
นักศึกษามานานหกปีแล้วสรุปก็คือตอนนี้ยังเรียนไม่จบนะคะโดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ส่งร่างให้นิติเวชผ่าชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยหลังจากนั้นก็จะให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลค่ะ